ที่นครศรีธรรมราชเมื่อคืนนี้ช่วงค่ำ
ตำรวจรับแจ้งจากบ้านหลังหนึ่งบอกว่าคุณตำรวจช่วยหน่อย
ลูกผมเนี่ยเขามีอาการคลั่งจะทำร้ายพ่อจะทำลายข้าวของต่าง
ตำรวจก็เลยไปควบคุมสถานการณ์แล้วเดี๋ยวกำลังเสริมก็กำลังจะมา
ปรากฏว่าตำรวจเข้าไปในบ้านหลังนี้ต้องการจะไปควบคุมเหตุการณ์
แต่คนก่อเหตุแอบซ่อนตัวอยู่กระโดดเข้ามาล็อกคอตำรวจ
แล้วเอามีดแทงเข้าไปที่คอด้านขวาคุณตำรวจเสียเลือดมาก
สุดท้ายตำรวจตายนะครับแสดงความเสียใจด้วย
คนก่อเหตุจะจับได้หรือเปล่าย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
นี่ครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ตำรวจไปควบคุมสถานการณ์ที่บ้านหลังนี้
แต่ปรากฏว่า คนที่ก่อเหตุเนี่ยฮะมาล็อกคอตำรวจ นี่จังหวะนี้ดูนี่
แล้วก็ใช้มีดเป็นมีดเดื่อยไก่
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะครับมีดเดยไก่บางคนอาจจะไม่รู้จัก
นี่ครับอาวุธหน้าตาเป็นแบบนี้
คว้ามีดเดยไก่ยาวประมาณเกือบเกือบหนึ่งไม้บรรทัดฮะยี่สิบสี่เซน
แทงเข้าไปที่คอด้านขวาของร้อยตำรวจตรีบุญธรรมครับ
และท่านเจ็บสาหัสสุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมา
บ้านหลังที่เกิดเหตุอยู่ในพื้นที่อำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
พ่อของผู้ก่อเหตุแจ้งตำรวจบอกว่า
ช่วยมาที่บ้านผมหน่อยเถอะตอนนี้ลูกผมมีอาการคลั่ง
ไม่รู้เขาเป็นอะไรจะทำร้ายพ่อทำลายข้าวของภายในบ้าน
บ้านหลังนั้นเนี่ยพอไปถึงเนี่ยนะครับด้วยความที่ร้อยตำรวจตรีบุญธรรม
เข้าเวรอยู่ป้อมสายตรวจอยู่แถวนั้นพอดีนะ
ก็เลยรีบไปก่อนรุดหน้าไปก่อนพร้อมกับตำรวจอีกหนึ่งนาย
พอไปถึงปั๊บก็ควบคุมสถานการณ์ในเบื้องต้น
ก่อนที่รอกำลังเสริมมา ปรากฏว่าพอไปถึงครับ
จังหวะที่กำลังจะเข้าไปเพื่อดูเหตุการณ์
ลานตรงว่านเนี่ยจะมีลานกว้างใช่ไหมครับ
ก็เห็นสถานการณ์ดูสงบนิ่งดี
กำลังเดินเข้าไปไม่คิดเลยว่าคนก่อเหตุแอบซ่อนตัวอยู่
แล้วอาศัยจังหวะเผลอสบโอกาสกระโดดมาล็อกคอ
แล้วเอามีดแทงทันทีฮะคนก่อเหตุอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
จากนั้นชาวบ้านเอ่ยตำรวจเอ่ยช่วยกันจับกดแล้วก็คุมตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้
พร้อมกับมีดของกลางคือมีดเดือยไกล่เล่มนี้
ในขณะเดียวกันตำรวจยึดยาบ้าได้สี่เม็ด
พ่อของคนก่อเหตุบอกว่าเจอในห้องครัว
เป็นยาบ้าที่ลูกชายเสพแล้วเหลือเอาไว้
จากนั้นครับเร่งนำตัวร้อยตำรวจตรีบุญธรรมที่บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ต่อมาท่านเสียชีวิตในขณะที่พอสอบปากคำผู้ต้องหา
ยังคงให้การวกไปวนมาลองดูหน่อยฮะ เงินเงินทองอะไรอย่างเงี้ย ไม่เกี่ยวกันนะ แต่ว่าดีนะยังจำได้ว่า ไม่เกี่ยวครับ
กินอย่างเดียวเลยครับตอบอะไรไม่ค่อยตอบฮะ
บอกแค่ว่าไม่รู้ตัวก็เนี่ยครับน่าจะเป็น
ข้าวมันไก่แล้วก็น้ำซุปที่ให้ผู้ต้องหาได้กิน
เพราะว่าสภาพหน้าตาก็ชุ่มโชคไปด้วยเลือดเหมือนกัน

เหตุแทงตำรวจจนสุดท้าย
ตำรวจตายนะครับเบื้องต้นเนี่ยสอบปากคำตอนแรก
ถามว่าเอ๊ะเสพยาหรือเปล่าเจ้าตัวบอกว่าไม่
เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้เสพยานะครับแต่ไปเจอยาบ้าสี่เม็ดนะ
ที่พ่อบอกว่าเจอตกในห้องครัวและลูกเสพเหลือเอาไว้
ถามพ่อเพิ่มเติมพ่อเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ลูกชายเนี่ยมาถามพ่อถามแม่เรื่องเงินประมาณสี่ห้าหมื่น
บอกว่าแม่เอาเงินมาให้หนูให้หมดเลยนะแม่เอาเงินไปทำไม
แม่บอกว่าไม่มีเงินอะไรอะ แล้วก็กลายเป็นเรื่องครับ
โมโหทะเลาะกับพ่อทะเลาะกับแม่
และจะทำร้ายพ่อแล้วก็ทำลายข้าวของอารวาสพูดง่าย
ก็เลยต้องรีบแจ้งตำรวจเพราะว่ากลัวคุมเหตุการณ์ไม่ได้

ในเบื้องต้นครับตำรวจแจ้งข้อหา

พยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ความผิดที่ใช้อาวุธมีดมาทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่

อีกสองข้อหาก็จะเป็นความผิดตามพรบยาเสพติด
ก็คือมีไว้ในครอบครองแล้วก็เสพด้วย

ล่าสุดครับตำรวจสอบปากคำอีกครั้งวันนี้
เห็นว่าทางผู้การจังหวัดเองเนี่ยท่านก็ไม่ปล่อยเอาไว้
ท่านก็ไปสอบปากคำตามความคืบหน้าด้วยตัวเองนะฮะ
ในเบื้องต้นครับสอบปากคำแล้ว
วันนี้เจ้าตัวยอมรับว่าเสพยานะเมื่อคืนยังปฏิเสธ

ก็เนี่ยฮะเป็นที่มาของการแจ้งข้อกล่าวหาสี่ข้อหาในเบื้องต้นนะครับ
และทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ให้ดูแลช่วยเหลือครอบครัวของร้อยตำรวจตรีบุญธรรม
ตำรวจที่สละชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่
จนตัวตายให้ดีที่สุดนะฮะเพราะว่าอะไร
ผู้ตายร้อยตำรวจตรีบุญธรรมด้านซ้ายของจอท่านนี้ครับ
มีครอบครัวนะ ภรรยาเป็นคุณครู ลูกสองคน
คนโตอายุประมาณสิบแปดเรียนอยู่ที่มราชพัฒน์ที่นคร

ข้อมูลเบื้องต้นรายงานมาก็เป็นลูกวัยเรียนนะ ค่ะ
ดาบตำรวจร้อยตำรวจตรีบุญธรรมท่านก็เป็นเสาหลักด้วยนะฮะ
ล่าสุดครับที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชครับ
เมียของผู้ตายครับ คุณจรวยพร พร้อมกับลูกชายสองคนของผู้ตาย
และญาติญาติพร้อมกับเพื่อนตำรวจสภ.ร่อนพิบูลย์
เดินทางไปรับศพร้อยตำรวจตรีบุญธรรม
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเมียผู้ตายยอม
รับว่าเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่าต้องสูญเสีย
เสาหลักของครอบครัวไป แล้วก็ บอกว่าไม่อยากให้วิญญาณของผู้
ตายเป็นห่วงจะดูแลลูกชายทั้งสองเป็นอย่างดีจะให้ลูก
ชายเรียนจบตามที่พ่อตั้งใจเอาไว้ ในขณะเดียวกันครับขอ
ขอบคุณผู้บังคับบัญชาและเพื่อนตำรวจที่ห่วงใยคอยช่วยเหลือ
ดูแลอย่างเต็มที่มาโดยตลอดส่วนผู้ก่อเหตุนั้นไม่อยากพูด
อะไรมากก็ขอให้รับผลกรรมที่ได้ก่อเอาไว้นะครับศพของร้อย
ตำรวจตรีบุญธรรมนั้นจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดร่อนนาอำเภอร่อน
พิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชเย็นนี้มีกำหนดรดน้ำศพ
ครับและทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
จะเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพด้วยส่วนทางข้อกล่าวหาอื่นๆ
เพิ่มเติมแล้วก็การปูนบำเหน็จชั้นยศนั้นเดี๋ยวถ้ามีความ
คืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ ค่ะ